เพราะว่าวันนี้พี่แจ๊กกะรีนพาไปบุกนะคะ

ไปชมรถจ้า
ไปโอ้ขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆครับ
โอ้ยเพิ่งมาเพิ่งมาขอบคุณมากๆเลย

มาดูแขกเลยปล่อยให้รับออเดอร์เลย
เอาเมนูมาเอาเมนูมาดิ
สวัสดีนะคะ
นี่อาหารว่างเลยไม่มีอะไรหนูเอามาเสิร์ฟได้ยังไงเอาไปเก็บ อ้าวมันไม่มีอะไรหนูไม่ดูเลยหนูมีแต่พริกกับไอ้ใบตองเนี่ย หนูหนูเอง เนียนไหมคะสวัสดี วายุ สวัสดีครับ
น้องแจ๊กกะลีน อาคือได้เสือ ลาย สวัสดี

ฟังนิดเดี๋ยวพี่จะรับเข้าเอาเอาแคนมาเกิน
ให้เพิ่นกันนะ นี่คือต้องลองหมอ เออ
ชมพูอย่างเงี้ยพี่ ต้องเป็นแบบโลโก้ มันมีหลายสีมาก เป็นโลโก้มีเสื้อสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีชม
เขาจะใส่ตามวันจะได้มันหมาน มันจะได้หมานๆนะคะ
ร้านนี้นี่อีกประมาณสิบปี

ปี อ่า แปดปีจะครบสิบปี

แจ็คกะลินลาผู้จบงาม

มาเมื่อนี้มาสะบัดนิ้วฟอน
จะแตกแดกตาย
โอ้ยนอ อ๋อ เดี๋ยว
เดี๋ยวสิให้อ้ายโทรซอยจุแหน่จักหน่อย

แล้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวหนูจะรับอาสาเป็นคนเสิร์ฟเอง
แค่ออกมาถอนเกือบได้นอนร้านเหล้า
ออกมาจิบเบาเกือบได้เข้าโรงบาล

แล้วก็นี่เลยพี่โจ้นะคะเจโจ้ค่ะต้องบอกว่าฝนตก

กจริง ค่ะ ถ้าได้น้ำชาสักหน่อยก็ดีนะคะ ใช่น้ำชา นี่แหละ น้ำชาป่ะ
อ่าไอ้ดอกดอกอะไรนะ ให้ได้ ดอกคำใต้สักแก้วหนึ่งเนาะ
โอ้ยจริงๆซอยจุนี่มันอยู่ที่วัตถุดิบ
เนื้อเนื้อมันเนื้อมันต้องสด เนื้อสดแล้วก็น้ำจิ้ม ใช่ ค่ะ
คำว่าซอยจุหมายถึงว่าซอยคือหั่น หั่นหั่นจุก็คือเอามาจิ้มกับน้ำจิ้ม ค่ะ
มันมีอะไรแบบพิเศษไหมคะแบบเนื้อคัดยังไงพี่?
ใช่ เนื้อเราต้องคัดแบบว่า แต่ถ้าเป็นเนื้อโคขุนไม่ได้นะ เนื้อโคขุนมันจะไม่อร่อยครับ เนื้อลายสวยมากนะ
แล้วก็มีขี้ริ้วใช่ไหมคะ ตับผ้าขี้ริ้ว อ่ามีตับมีผ้าขี้ริ้วสามสิบ กีบ
กินกินแบบคู่จะกินเนื้ออย่างเดียวมนุษย์เราเนี่ยกินเนื้ออย่างเดียวถ้าไม่กินผักมันก็จะย่อยยาก
อันนี้ผักกาดหินบ้านเฮาเนาะผักกาดหินเอ่อมะระแตงเอ่อถั่วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เปิดต่อมก่อนดีกว่าก่อนกินนั้นอันนี้จะอีกรสชาติหนึ่ง
อืมอันนี้อร่อย เพื่อตอมรับรส
ของไผ่ลุงบอก เปิดต่อมรับรสก่อนกินอาหารอีสาน

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมไม่ โอ้ยโอ้ยโทษ
โอ้ยฉันดีใจน้อง โอ
มาถึงแล้ว นี่มาถึงแล้ว
น้องแพทย์นับประพาชอบมากเลย
คือตอนแรกมันก็ขืนคอเนาะหนูอาจจะบอกเคยกิน

แต่ว่าสูตรของพี่อีทก็คือ

แต่ว่าแซ่บจริงแซ่บอีหลีค่ะ
ก็มากันได้รับรองว่าแซ่บอีหลีจริง

ขอบคุณแข็ง
แดนมาแล้วค่ะ รับบทบาทนะคะ เด็กเสิร์ฟค่ะวันนี้ก็ตามที่ทางโต๊ะนี้สั่งเลยนะคะ
มาแล้วค่ะสร้อยจุ รับบทบาทเด็กเสิร์ฟก็คือเสิร์ฟจริงนะคะ
อาหาแบงค์ยี่สิบติ๊บเด็กเสิร์ฟหน่อยสิแหม นี่นี่
นี่แล้วมาเต้นอะไรอะเมื่อกี้จิบน้ำไปเขาบอกว่ากินแล้วให้มันอยากอาหารมากขึ้นเป็นยังไงคะ
ง่ายภาษาอีสานมันสิหาก แล้วมันคือน้ำอะไรอะพี่
น้ำดีแต่มันอร่อยนะกินไปสักปุ๊บอะ

ตาเอ่อเลยนะน้ำตาเอ่อเลยนะ
คิดว่าฉันแสดงเหรอ แสดงเหมือนมากเออ